ที่รายงานไปค่ะว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดหนึ่งที่โดนน้ำท่วมหนักนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจดูพบว่าในหลายชุมชนริมคลอง
พื้นที่ตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้น้ำท่วมสูง
รถยนต์ก็ไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ต้องใช้เรือในการสัญจรแทนนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้กับคุณสุพัตราศรีปัชชิมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ได้ติดตามเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กเซี่ยงตึงนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เข้าไปยังชุมชนประตูขาวนะคะพบว่าจุดนั้นน้ำท่วมสูงถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะ
ค่ะนี่ก็คือสภาพของชุมชนประตูขาวซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ขณะนี้บ้านเรือนกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนถูกน้ำท่วมสูงชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรและเดินเข้าออกด้วยความยากลำบากค่ะ
เพราะระดับน้ำที่สูงเกือบหน้าอกนะคะ นายสุเทพมานพหัวหน้าชุดปฏิบัติการใต้น้ำมูลนิธิมหากุศล
ใต้เต็กเซี่ยงตึงจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่าเข้ามาช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่น้ำเข้ามาท่วมเมื่อสองวันที่แล้ว
จุดนี้ถือว่าหนักและเสียหายที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นจุดเชื่อมถนนสายเศรษฐกิจที่กำลังถูกน้ำท่วมสูงในขณะนี้ค่ะ
ถนนสายนี้ที่ที่กับผมยืนอยู่เนี่ย เป็นถนนสายพัฒนาการคูขวาง และข้างหลังผมเนี่ยคือเป็นถนนที่ จะไปเชื่อมอยู่กับถนนราชดำเนิน เป็นสายเมนทั้งสองเส้น และโดยเฉพาะเส้นสายพัฒนาการคูขวางเนี่ยเป็น center ในการค้าการขายทั้งหมดเลย
ขึ้นที่สูง และก็นำผู้ป่วยต่างๆส่งโรงพยาบาล
สามวันได้อะ จ้า สามวัน อ๋อแล้วแล้วนี่ออกไปไหนยังไงได้ไหมคะ ออกไปได้เหมือนเลยแต่ว่า

เหลือบคอ จ้า ลุยน้ำออกไปค่ะ แล้วมีเจ้าหน้าที่เอา ข้าวเอาอะไรมาช่วยเหลือไหมคะ ไม่เลย ค่ะด้านนายจำเริญทิพยพงธาดา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการ
เหตุการณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อติดตามสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือ
ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยที่ประชุมได้รับทราบสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่
มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบแปด อำเภอ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้าน
มีผู้เสียชีวิต หก คน เฉพาะในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชมีน้ำท่วม สามสิบหก ชุมชน
หนักสุดบริเวณถนนพัฒนาการคูขวางและซอยต่างๆคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณสองวันในการระบายน้ำหากฝนลดลง
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชยังขอให้ทุกหน่วยงานได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่
พร้อมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่และรายงานข้อมูลให้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดทราบด้วย
โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือคนเจ็บป่วยผู้สูงอายุอาหารกล่องซึ่งจังหวัดจะมีการประชุมสรุป
และติดตามสถานการณ์รายวันสองครั้ง คือเวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาของทุกวันค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ยังถือว่าหนักและก็วิกฤตนะคะ
ส่วนในตัวเมืองค่ะถนนที่เป็นถนนสายเศรษฐกิจระดับน้ำก็ยังท่วมสูงนะคะแล้วก็ขณะที่ฝนก็ยังตกโปรยปลายตลอดทั้งวันค่ะ
สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ